คุณผู้ชมค่ะมาดูต่ออีกหนึ่งคู่รักนะคะ
คู่นี้เป๊กเปรมแล้วก็นิวนพัดศร

ไม่ใช่แค่พวกเราที่อยากเห็นเขาเองก็อยากมีเหมือนกัน
ทำทุกวิธีมาแล้วอย่างที่พวกเราได้ติดตามข่าว
ตรงไหนว่าดีตรงไหนว่าปังไปไหว้ไปขอตลอดเลย
แล้วต้องบอกเลยว่าคาดหวังมาก

ทั้งทางวิทยาศาสตร์การแพทย์พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะพี่นิวบอกกับพี่อ้อม
โดยเฉพาะการเดินทางสายมู
ใครบอกมานะว่าที่ไหนดีไปหมด

แล้วใครบอกว่าตรงไหนขอลูกแล้วสมหวังดังใจ
ล่าสุดเดินทางไปมูสปลาว
ไปไหว้ขอพรแล้วก็ร้องเพลงถวายเสียง

เขาว่ากันว่านะคุณผู้ชมใครที่อยากจะมีลูก
ไปขอกับแม่ย่าศรีเมืองลาวที่นี่แล้วก็สมหวังทุกรายค่ะ
คือเราช่วงนี้ก็มุ่งมั่นแหละ
มีทั้งเรื่องลูกและเรื่องงาน
ขอขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ทุกอย่างที่เราตั้งใจปรารถนาไว้ในปีนี้

เฉพาะเรื่องลูกเนอะ สาธุสาธุ

มีอยู่เรื่องนี้เรื่องแรกเลยค่ะ

ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่พี่นิวไปแก้บนเพราะท้อง

มูตั้งแต่แบบทั่วประเทศไทยหมดแล้วอะ

อยากมีทั้งวิทยาศาสตร์ศาสตร์ไหนเขาเอาหมดนะคุณ